คุณผู้ชมคะวันนี้แพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์หนึ่งในผู้ติดตามกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอย่างใกล้ชิด
ก็เคยมีการออกมาแสดงความคิดเห็นอยู่เป็นระยะเนี่ยนะคะ ได้โพสต์ภาพของคุณแตงโมที่ไปรับรางวัลลูกกตัญญูเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
พร้อมกับพ่อโสค่ะแล้วก็ได้มีข้อความบอกว่าการเป็นแม่คนไม่ใช่แค่คลอด
ไม่ใช่แค่ให้กำเนิดแต่เป็นการทุ่มเททั้งชีวิตเสียสละทุกอย่างเพื่อลูก
ทำเพื่อลูกจนวันตายไม่ว่าจะวันตายของแม่หรือวันตายของลูก
หมอไม่แปลกใจว่าทำไมโมรักพ่อมาก ภาพนี้ถ่ายไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
วันนั้นน้องได้รับรางวัลลูกกระตันอยู่ดูรอยยิ้มของพ่อโสสิคะ
เผื่อแม่จะไม่ทราบ วันนี้นะคะคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณหมอของขวัญนะคะ
คุณหมอก็ยอมรับว่ารู้จักกับพยานสองคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทค่ะ
รู้จักกับคุณปอ รู้จักกับคุณแซน รู้จักกับสองคนนี้นะ
ครับ หลังเกิดเหตุก็ได้คุยกัน ทั้งสองคนนี้ก็เล่าเหตุการณ์ไม่ได้ต่างจากที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหรอก
คุณหมอของขวัญยอมรับว่าอย่างปอเนี่ยค่ะโทรศัพท์มาบอกว่าจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
ในวันที่สิบหกมีนาคมนี้ ซึ่งตัวคุณหมอเองนับถือศาสนาคริสต์ก็คงไม่ได้ไปร่วมด้วย
แต่ส่วนตัวมองว่าทุกคนควรออกมาพูดความจริงให้มันสมเหตุสมผลน่าจะดีกว่า
ในทางคดีก็ไม่เชื่อว่าเป็นการ ไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุเนื่องจากการไปฉี่ที่ท้ายเรือจนตกน้ำนะคะ
เรื่องของการปัสสาวะท้ายเรือมันเป็นไปไม่ได้เลย
คุณหมอฝากถึงคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโม
เรื่องของการเขียนจดหมายถึงทนายตั้มว่าอย่าไปยุ่งเรื่องคดีเนี่ยค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าทำไมแม่ต้องไปปฏิเสธคนที่เขาต้องการจะให้ความช่วยเหลือล่ะ
ทำไมไม่อยากจะรู้เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว
ถ้าพ่อโสยังอยู่เนี่ยต้องทำทุกอย่างนะเพื่อให้ได้รู้ความจริง
หมอไม่เข้าใจอะ ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไม
และยิ่งตั้งคำถามหนักมากว่ายิ่งคนพยายามจะยื่นมือเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วย
ทำไมคุณแม่ปฏิเสธการช่วยเหลือทั้งหมดแล้วสี่วันแรกคืออะไร
สี่วันแรกที่คุณออกมาแบบ ทวงความยุติธรรมให้ลูกหนักมากนั่นคืออะไรคะ
อะไรทำให้คุณเปลี่ยนใจและเชื่อมั่นทุกอย่างแบบ แบบกลับอย่างนี้เลยอะ

ทุกผู้ชมครับ มีประเด็นที่คุณแตงโมเนี่ยคือนอกจากจะรับลูกบุญธรรมของอ่ารับลูกสาวคุณกติกเป็นลูกบุญธรรมนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คุณแตงโมเนี่ยเคยดูแลเด็กของมูลนิธิ
คุณหมอบอกว่าพร้อมจะดูแลต่อให้นะครับเพื่อคุณแตงโมครับ
ในวันงานเนี่ยหมอจะคุยกับคุณแม่เขาเลยก็คือคุณกติก
เพราะหมอทราบว่าพ่อของน้องเป็นใคร
ดังนั้นหมอก็คิดว่าก็คงมีคุณกติกคนเดียวที่ดูแลลูกเขาได้
ทีนี้เนี่ยก็คือถ้ามันขาดเหลืออะไร ซึ่งหมอมองว่าเงินหนึ่งล้านบาทในการที่จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งหรือส่งเสียค่าเล่าเรียน
หมอคิดว่ามันโอเคถ้าเกิดคุณบริหารเงินเป็น
ในขณะที่เด็กในมูลนิธิสองคนเนี่ยปกติหมอหมอเลี้ยงเด็กในมูลนิธิอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยคงไม่เหลือเหลือบากว่าแรงของหมอมากในการที่จะดูแลเด็กสองคนนี้ต่อไป
ในส่วนลูกของคุณกติกคุณกติกก็คงต้องดูแลต่อไปคุณหมอของขวัญบอก
ส่วนลูกของคุณตังโมที่เป็นเด็กในอุปการะของมูลนิธิสองคนเนี่ย
ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยเราตรวจสอบไปนะฮะพบว่าน้องเนี่ยคุณแตงโมดูแลช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษาตั้งแต่เด็ก
ตอนนี้อายุยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ จบการศึกษาขั้นพื้นฐานออกจากโครงการไปแล้วนะครับ
ซึ่งเราถามไปเนี่ยน้องบอกว่าพอทราบข่าวของพี่ตังโมเนี่ยเสียใจมากนะฮะเสียใจมาก
อย่างน้องดรีมเนี่ยบอกว่าพี่แตงโมดูแลช่วยเหลืออุปการะตั้งแต่ ปี สองพันห้า ถึงปี สองพัน
รวมแล้วสิบสี่ปี จนตอนนี้ยี่สิบกว่าแล้วเขียนจดหมายมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
พี่แตงโมเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งจำได้ตอนนั้นอยู่ปสองอายุแปดขวบได้เจอพี่แตงโมอยู่สามครั้ง
ทุกครั้งพี่จะคอยสอนบอกให้เป็นคนดีของสังคม ให้แบ่งปันให้เป็นผู้ให้นี่ตอนเด็กตอนนี้โตแล้ว ค่ะ
น้องรีมบอก ผมเสียใจมากแล้วก็จะไม่ลืมพี่แตงโมเลย ช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษาจนเติบโตเรียนจบ
นี่ฮะอ้าวนี่คือน้ำจิตน้ำใจของคุณแตงโมนะครับที่ช่วยเหลือผู้คนเอาไว้นะฮะ ค่ะ